เรื่องนี้เป็นเรื่องของซากเรือสหรัฐในกองทัพสหรัฐ
ที่ศูนย์หายมานาน เก้าสิบห้า ปี
ล่าสุดค่ะก็มีการลงไปสำรวจซากเรือที่พบห่างจากซานฟรานซิสโก
ไปทางตะวันตกประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร
ก็ยืนยันว่าซากเรือนี้เป็นซากเรือของกองทัพเรือสหรัฐจริงๆนะคะ
นี่ก็คือภาพของซากเรือที่จมอยู่ใต้ทะเลลึกลงไปราว ห้าสิบเจ็ด เมตร
ใกล้กับเกาะฟาราลอนนอกชายฝั่งซานฟรานซิสโก
ซึ่งทางองค์การบริหารมหาสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา
ค้นพบเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ได้นำเรือดำน้ำเนี่ยดำลงไปสำรวจ
สามารถยืนยันได้ว่าซากเรือนี้เป็นซากของเรือโยง
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ไปพร้อมกันกับลูกเรือ ห้าสิบหก นายค่ะ
แต่จู่ก็ขาดการติดต่อไปเลยแล้วก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย
แม้ว่าจะมีการค้นหาทั้งทางอากาศทางทะเลแล้วนะคะ
ขณะที่สภาพอากาศในขณะที่เดินเรือก็ค่อนข้างมีพายุคลื่นลมแรง
ซึ่งทางคณะสอบสวนก็คาดว่ากัปตันเรือลำนี้น่าจะพยายามเข้าใกล้เกาะฟาราลอน
ซึ่งเข้าใกล้เพื่อที่จะหาที่หลบพวกคลื่นลมบริเวณแนวหน้าผานะคะ
แต่เรือกลับอับปางลงก่อนที่ในที่สุดเนี่ยกองทัพเรือสหรัฐต้องประกาศ
ว่าเรือลำนี้และลูกเรือศูนย์หายในเดือนมิถุนายนปีเดียวกัน
ก็คือ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
และการค้นพบครั้งนี้ก็นับว่าเป็นการไขปริศนาการสูญหายไปของเรือลำนี้
เป็นปริศนาดำมืดมานานเกือบสัตวรรษ
และจะช่วยให้ครอบครัวของเหล่าลูกเรือ ยุติความสงสัยไม่อยู่ในความเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจอีกต่อไปนะคะ
แม้ว่าวันที่ค้นพบเนี่ยจะไม่พบโครงกระดูกผู้เสียชีวิตหลงเหลืออยู่ภายในเรือแล้วก็ตามค่ะ ครับ